โชคดีที่มีคนได้ยินเสียงแล้วก็ไปช่วยมันได้นะฮะ
นี่ครับนายปิยะถนอมรอดชาวบ้านชุมชนหนอง
บ้านหนองพังพวยตำบลทุ่งสุขลา

เข้ามาพบเจอน้องหมาสีดำตัวนี้ถูกมัดขาหน้าและขาหลังเลยนะ
มัดทั้งสี่ขาเลยโยนทิ้งลงไปภายในคลองระบายน้ำสาธารณะ
ก็โดยน่าจะมีคนใจร้ายกะจะฆ่ามันทั้งเป็นนะฮะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแหลมฉบัง
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเข้าช่วยเหลือนะครับ
คุณปียะเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองและชาวบ้านระแวกนั้น
คือได้ยินเสียงสุนัขส่งเสียงร้องออกมาก็เลยเดินสำรวจดู
มาพบสุนัขตัวนี้กำลังตะเกียกตะกายจะเอาชีวิตรอดนะฮะ
พยายามดันจมูกขึ้นมาเพื่อหายใจไม่ให้ตัวมันจมน้ำนะครับ
ชาวบ้านก็คาดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้น่าจะถูกคนใจดำ
แล้วก็จะจัดการมันด้วยการมัดมือมัดขา
แล้วก็มัดขาหน้ามัดขาหลังนะฮะ
แล้วก็โยนทิ้งคลองระบายน้ำเพื่อหวังจะฆ่าทั้งเป็นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าขอให้เวรกรรมมีจริงสนองคนที่ใจร้ายกระทำแบบนี้ด้วยนะฮะ